ไปที่โคราชหน่อยคุณผู้ชมฮะรถบัสรับส่งพนักงานคันนี้ก็จอดติดไฟแดงอยู่
ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้จักด้วยนะขอขึ้นมาด้วย
แต่พอขึ้นมาปุ๊บโอ้โหสิ่งที่เขาทำเนี่ยเอามีดมาฟันหัวโชเฟอร์เวอะเลยฮะ
กุ้งสมนึกอายุสี่สิบห้าปี โดนฟันด้วยของมีคมเข้าหน้าหลายแห่งเลย
กู้ชีพก็ต้องใช้ผ้าพันแผลปิดเกือบเต็มหน้ามีแตะตกอยู่ไม่ถึงคู่ด้วยนะ
เลือดทั้งนั้นคุณผู้ชมเหตุเกิดหนึ่งทุ่มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบสามตุลาคมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนักข่าวลงพื้นที่ไปสี่แยกไฟแดง
หัวทะเลตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชศรีมา
หลังทราบว่าคนเจ็บเนี่ยโดนทำร้ายตอนที่จอดติดไฟแดงตรงแยกนี้เลย

อีกข้างหนึ่งคือข้างหนึ่งตกอยู่บนรถ
อีกข้างหนึ่งตกอยู่ตรงนี้ริมฟุตปาดนี่
ส่วนวงจรปิดตรงนั้นเนี่ยจับภาพรถบัส
ของคุณกุ้งที่ขับมานี่ฮะ
แล้วก็มาจอดติดไฟแดงตอนทุ่มสิบนาที
มีพยานในรถคันเกิดเหตุเนี่ยชื่อว่านางสาว
แสดงดาวเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
คนเจ็บก็คือโชเฟอร์นะคุณกุ้งอะนะ
ขับมาติดสี่แยกไฟแดงระหว่างนั้นมีผู้ชายตามมา
ขอให้เปิดประตูโชเฟอร์ก็อาจเข้าใจว่า
เป็นพนักงานหรือเปล่าหรือว่าเด็ก

หลังขึ้นมาชายคนนั้นตะโกนเฮ้ยแค่นั้นเลยเฮ้ยแค่นั้นเลย

แล้วชักมีดที่พกมาด้วยแทงที่หน้าโอ้โหเล็งไปที่หน้า
กลุ่มพนักงานก็ต้องรีบเข้าไปห้ามปรามครับ
แล้วชายคนก่อเหตุก็วิ่งลงรถ

แล้วไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟแดงดำหลบหนีไปครับ

มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่ตามมาแล้วตะโกนด่า
แต่คุณกุ้งเขาไม่ได้สนใจก็ขับรถบัสไปตามปกติ
ครับกระทั่งมาถูกก่อเหตุเมื่อวันศุกร์
ภรรยาของคุณกุ้งก็คือคุณสมปอง
นางสมปองเนี่ยเผยว่าสามีฉันเนี่ยขับรถรับส่งพนักงานกะดึกเป็นประจำ

แล้วตอนนี้อาการพี่กุ้งเป็นไงบ้างอะ
ผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บแล้วแต่ก็ยังถือว่าน่าห่วงครับ
ส่วนคดีเนี่ยทางคดีก็มีการแจ้งความไว้แล้วแต่ยังไม่คืบหน้า